สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะค่ะวันนี้นะคะเรามีคนสำคัญซึ่งหายไป
แต่เราเนี่ยจะให้เขามาธรรมดาไม่ได้เพราะเราพนมมือค่ะเรียกเขามา

เดี๋ยวก่อนชุดอะไร ไม่
ชุดประจำชาติคุณแม่ไม่ใช่ชาตินี้นะคะชาติหน้าค่ะ

ชาติชอบมากคุณแม่ แต่นี่มัน นี่มันนี่มันชนเผ่าไทยของเราเนี่ย คุณ ใส่ชุดนี้ไปเหรอใส่ชุดนี้ไปถู
ไทยแลนด์ แล้วบนหัวสีชมพูมาจากไหน

และช่วงนี้ก็ต้องเชียร์กับน้องนิ้งเราก็ต้องแต่งตัวให้แบบดูเป็นแบบชนเผ่านิดนึง

ดูเป็นไทยเพราะว่าฝรั่งจะแบบ awareness เรามากว่า
เฮ้ยอยู่มาจากประเทศไทยเหรอเราใส่ชุดอย่างนี้คุณแม่

คุณเหมียวเขาแต่งหน้าสวยจังเลยแต่ทำไมเขาว่าเขาคนดำเหรอ
จะไปเชื่อข่าวลงข่าวลือ ดำที่ไหนคุณแม่ เออ ให้มาดูเอง ให้มา ดูให้มาดู
ไฟที่รายการสว่างมากช่วยเยอะแล้ว นั่น
ไปที่นู่นเอาอะไรมาฝากท่านผู้ชมบ้าง
นี่ค่ะ ไปไม่ได้มานี่นะคะคุณแม่อะไรอะไร

เดี๋ยวเดี๋ยว เอา

ถ้าซื้อถ้าเกิดซื้อแพงกว่านี้คือหนูไม่มีตั๋วกลับแล้วค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้เอามาโชว์หมายความว่าจะให้คุณผู้ชมเล่นเกม
เราจะแจกคุณผู้ชมน่ารักมาก ใครอยาก

ใครอยากได้นะคะ ช่วยตั้งชื่อชุดนี้ให้น้องแองจี้หน่อยว่า
ควรจะชื่อชุดอะไรนะคะ

วันนี้เป็นวันแรกที่มาไม่ค่อยคุ้นชินกับกล้องแล้วก็พื้นที่นะคะ
เหมือนว่าไม่ได้คุยกับคุณผู้ชมนาน

คนถามเยอะว่าคุณรถเมย์สวยมีแฟนหรือยัง

คุณหนุ่มเขาเป็นคนแบบรักเมียรักลูกจริงหรือเปล่า

แหมด็อกเตอร์เปิดตัวนะคะคุณแม่ หนูไม่อยู่อาทิตย์สองอาทิตย์แล้วเปิดตัวนะคะ ผู้ชาย เยอะ เบา เบาออกเรือน ออก เรือนการ การที่เธอไม่อยู่เธอรู้มากกว่าพวกฉันอีกอะ

อยู่ที่นู่นเขายังรู้ข่าวเรื่องพี่ อ้ำกับไฮ โซโพกบ่อยมาก คุณแม่ นาง อั้นเนอะนางอั้นนาง
เออข่าวพี่อ้ำกับไฮโซโพกที่ดังมาก
เอาหมดเบรกแล้ว พี่อ้ำไง หนูอยากจะเมามากว่าตกลง
วันนี้มี ข่าวนี้วันนี้ มีหนูจะ มาเล่าให้ฟัง นะคะ อ่าอันนี้ก่อนนะคะคุณผู้ชมคะอย่าลืมนะคะ เออเออเดี๋ยวมาเล่าเดี๋ยวมา เล่าเอามา มาเรื่องแรก

มีชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะคะ เพราะว่าประเทศไทยไม่ทำค่ะ ต้องไปซื้อที่นู่นค่ะ ซื้อมาชิ้น เดียว Made in China ฉันร่วมสนุกได้ไหมฉันตั้งชื่อว่า Pink Poodle ได้ไหม Pink Poodle สีชมพู ไม่ เอาแล้ว แปลว่าอะไรคุณแม่ Pink ด้วย แล้วควรไปงานไหน คนไปงานไหนคะ
อันนี้เหรอ งานเพชรเหรอ คะ งานเพชรไงงานเพชร เพชร ที่แปลว่าสัตว์เลี้ยง
คุณแม่อะ เข้า ข่าวดีกว่านะคะ แต่เรา ก็ ค่ะ
ข่าวแรกเป็นไงบ้างคุณแม่ เราไปเขาใหญ่กันนะคะ
มีช้างตัวหนึ่งชื่อว่าชื่อเจ้าโยโย่เขาตกมันค่ะอยู่ที่ริมถนน
เพราะว่าเขาเนี่ยตามหาคู่รัก นักท่องเที่ยวถ่ายรูปแบบว่าไม่กลัวเจ้าหน้าที่เลยว่าอย่าเข้าไปใกล้
เจ้าโยโย่เนี่ยเขาเป็นช้างป่าเขาใหญ่อายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีจ้ะ
ตกมันขวางถนนปล้นข้าวสาร
ปล้นข้าวสารด้วยปล้นข้าวสารช่วงกมสิบเจ็ดทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ฝั่งปราจีนบุรีนะคะ
เจ้าหน้าที่เปิดเผยว่ามันตกมันแล้วก็ออกตามหาช้างเพศเมียโอ้โหตัวใหญ่มากอะ
ช้างเพศเมียเพื่อเป็นคู่รักเนี่ยเจ้าหน้าที่แล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยที่ผ่านทางเนี่ยนะคะ
บางส่วนเนี่ยลงจากรถเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ได้ลงแต่คนนั้นกล้ามากเลยอะขับรถนะ
ต้องหยุดนะคะคุณ คุณขับผ่านไม่ได้
ไต่เลี้ยว ต้องหยุดต้องหยุดแต่ติดเครื่องไว้เออ เออ เจ้าหน้าเนี่ยเขาเนี่ยนะคะ โอ้ยพี่ ไม่ไม่พอดีเขา ขวาง
คือไม่รู้เรื่องเลยนั่นแล้วก็ลงมาจากข้างรถนะลงมาจากรถเนี่ย
ไม่ฟังคำเตือนเจ้าหน้าที่เลยเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าให้ขึ้นรถ
แล้วก็ลดกระจกลงเพื่อฟังว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยให้ทำอะไรบ้าง
ไม่ใช่ดับ เครื่องนะอ่าแต่ ว่าอย่าบีบ แตร อ่า ใช่ค่ะเออแล้ว เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาขอกำลังเสริมมาเนี่ย แต่อย่าบีบห้ามบีบ แตรเพราะเขาตกใจ อ๋อ อุ๊ยอุ๊ย
กระบะนี้เป็นเจ้าหน้าที่ค่ะ ขอกำลังเสริมมา เพื่อนำรถมาผลักดันน้องโยโย่ให้เข้าป่า กั้น ไว้
แต่โยโยดื้อร้านไม่ยอมหลบเข้าป่าแต่อย่างใด
แล้วยังเดินเข้าหารถนักท่องเที่ยววิ่งหนีกันกระเจิงเลยค่ะ
คันที่จอดจอดอยู่นั่นนะคะ จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ใช้รถบล็อกโยโย่ให้ลงข้างทาง อันตรายนะครับ
โยโย่แสดงความเป็นเจ้าถิ่นเบียดรถเจ้าหน้าที่กลัวที่ไหน
แล้วก็เบียดป้ายเบียดอะไรหมดเลยนะคะ
ใช้เวลานานเลยกว่าจะยอมสะบัดบ๊อบเข้าป่าไปนะคะ
ก็ก็ไม่ ไม่มีเหตุการณ์รุนแรงก็แค่แบบหมั่นไส้นิดนึง โยโย่อะ
แบบว่าเขาจะตามหาแฟนคุณผัดไทย
เขาออกมาตามหาคู่รักเพราะว่ามีชายหนุ่มอีกตัวนึง
ชื่อเจ้างาเบี่ยงมาชิงคู่เข้าไปที่คนที่เขาหมายไว้
ทำให้โยโย่เนี่ยแค้นออกตามหาคู่รัก ซึ่งคู่รักเนี่ยยังไม่มีชื่อนะ
หลายรอบเลยเดินไปเดินมาหาแล้วก็ออกมาตามบนถนนเป็นระยะ
เพราะว่าตรงนี้คือทางที่ช้างเขาเดินประจำแต่ไหนแต่ไรก่อนจะมีถนน

ใช่ช่วงปลาจีนที่ขึ้นมาจากปลาจีนนครนายกเนี่ยนะฮะ
รถนักท่องเที่ยวทั้งขาขึ้นขาลงนะคะติดยาวเป็นกิโลเลย

ทางขึ้นจากถนนธนรัฐขึ้นช้างขึ้นไม่ไหวอะค่ะมัน
ฉันว่ามีคนแสดงเหมือนโยโย่ได้นะ แอ งจี้ทำเหมือนนะ แอ งจี้มาแสดงสิลูก ทำได้แองจี้ โมโหสิ มัน มันชัน ทำไม ใครคะบ้า อย่าว่าพุดเดิ้ลให้เขาเป็นพุดเดิ้ลแล้ว เรียกโยโย โยโย่ ใช่เรียกเจ้าโยเจ้าโย คนใน รถก็ต้อง ตะโกนเรียก เนาะเจ้าหน้าที่เขาก็ไปคอยบอกนักท่องเที่ยวโย โย่โย โย่

อย่าอย่าพุ่งเข้าหาเขาอย่าบีบ แตรติดเครื่องรออย่าบีบแตร อย่าบีบแตร
ไว้ถ้ามันฉุกเฉินจริงถึงค่อย ค่อยขยับไป
อย่างเงี้ยนะแต่ส่วนมากเนี่ยจะเป็นถ้าเขาตกมันเยอะหรือว่าเขาหวงถิ่นหรือว่าห่วงตัวเล็กอะ

แล้วเขาเอาหัวดันนิดนึงรถบุบเลย
อ้าว ใช่สิ พลังงานเขา เยอะมาก แล้วก็ แบบว่า อืมโอ้ โหตัวเบลอเทอร์เลย อะ บางทีเขาไม่ได้จะทำร้ายหรอก
แต่มันเป็นที่เขา ธรรมชาติธรรมชาติ

ตอน แรกหนูเห็นข่าวที่แรกช้างหาเมีย ใช่
ใช่ ยังไงเนี่ยต้องเปิดเข้าไปดูเลยอะคลิปเพิ่มอะ แต่เขา

มาตามจริงๆแฟนเขาเอางาเบี่ยงเอาสอยไปแล้ว
งาเบีย โอ้ยเขามีที่นะจ๊ะ
คนที่ไปทำทำอันนี้เขาจะบอกว่าเขาจะรวมกันเลยเพื่อไปหาเนี่ย
เขาจะเข้าไปเข้าไปในป่าลึกเนี่ยเขาจะเป็นที่หาคู่กัน
ถูกใจตัวไหนผู้หญิงเลือกตัวไหนก็จะได้กันไป
คนที่ผิดหวังก็ออกคอตกกลับมางวงห้อย

โย่เนี่ยไม่ยอมโย่หมายแล้วการเบี่ยงมาได้ไป
ไหมอันนี้ผู้หญิงมีสิทธิ์เลือก เอ่อ อืม

ไม่เขาแบบว่า featuring แล้วผู้หญิงก็อ๋อ
แต่เขาอยู่เป็นฝูง แต่เขาไม่ มาแสดงตัวเขาก็อาจจะแบบว่ามีสองต่อหนึ่งบ้างอะไรบ้างเงี้ย จ้ะ เออเขาอยู่กันเป็นอ๋อ แต่ของผัด
เกือบตายยกครัว ไม่ใช่คนค่ะ ที่ชลบุรีนะคะ มาฟังดีกว่า อันนั้น ทำอะไร คะ อุ้ย อ้าว ช้างเหรอ ฟังค่ะฟังค่ะ ตั้ง ตั้งใจฟังมาก เปิดหัวมา ละ เขาบอกว่าหวิดดับยกครัวนะคะ
แล้วก็ตำรวจก็สงสัยว่าอาจจะมีสารพิษ
เขาบอกว่าที่จังหวัดชลบุรี พนัสนิคมค่ะอืม

นอนไม่ได้สติอยู่ภายในบ้านหมดสตินะคะ
ตาลอยอาเจียนชีพจรอ่อนแรงนะคะ

อายุหกสิบแปดปีบ้านนี้อายุเยอะนะ

พบว่าปากยังคาบ ต้น รางจืด อยู่ เหี้ยไอ้เนี่ย ของ ช่างอะ
เอารางจืดคือฆ่าฆ่าฆ่าพิษ

นางจืดเอาไว้ฆ่าแก้แฮง

แล้วก็เขาบอกว่าเนี่ยปากยังเคี้ยวรางจืดอยู่นะคะ

นอนเขาบอกว่านอนหมดแบบเนี้ย
เป็นท่าอย่างเงี้ยเช่นเดียวกันหมดเลย กินร้าน

เป็นโต๊ะทานข้าวคล้ายกับว่า
มีการตั้งวงทานอาหารด้วยกันนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เลยนำตัวคนป่วยทั้งสามคนเนี่ย

ซึ่งแพทย์ก็ระบุว่าผู้ป่วยทั้งสามคนเนี่ย

ในการรักษาแล้วก็เข้าข่ายว่าปลอดภัยแล้ว อ๋อแต่

ก็พบว่าที่บ้านเนี่ยนะคะ
หุงข้าวนะ แล้วก็มีข้าวเนี่ย

ยังมีค่าแบบเหมือนกับมีร่องรอยของการ
คือกินอาหารด้วยกันแล้ว ก็ กินอาหาร ด้วยกัน
การเอาข้าวสารไปใส่ถุงทิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่เขาก็เลยต้องเก็บเนี่ยค่ะเก็บหลักฐานทั้งหมดเนี่ยนะคะใส่ใส่เอาใส่ถุงพลาสติกเพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ย อืม อ๋อ
เอาไปตรวจเลยว่ามันคืออะไรกันแน่ใช่ค่ะ

คือยังไม่ได้ฟันธงนะว่าถูกวางยาหรือเปล่า

แต่ก็เลยต้องไปตรวจก่อนตอนนี้นะคะ

แต่ที่สำคัญคือวางทั้งบ้าน
แล้วเป็นคนสูงอายุทั้งบ้านเลย

ว่าอย่างนั้นนะคะก็รอต่อไป

แล้วเดี๋ยวหลายคนจะบอกว่าอากาศหนาวมากอีกปากสั่นนู่นนี่นั่นกลายเป็นประเด็นประเด็นอะไรขึ้นมา
นิยมวิทยารายงานสภาพอากาศ

ระบุบริเว ณความกด อากาศสูงปก โอ้โ ฮ

ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้
ส่งผลทำให้ความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน
ในขณะที่มีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกได้เคลื่อนออกจากประเทศไทยแล้ว อืม

แต่ยัง คงทำให้ บริเวณภาคใต้ตอนบนมีฝนในระยะนี้ว่าไม่มีฝน
สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมภาคใต้และอ่าวไทย
ยังคงมีกำลังปานกลางก็ทำให้ภาคใต้นั้นมีฝนต่อเนื่องและฝนตกหนักบางแห่ง
วันพรุ่งนี้ค่ะบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลด้วยนะคะ

สำหรับภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง
ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวนั้นก็เดินทางไปไหนก็ระวังอันตรายจากฝนตกหนักด้วยนะคะ
อันหนึ่งในช่วงวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้
บริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีน

กำลังนะคะปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณประเทศไทย
ที่มีอากาศหนาวเย็นลงกับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง
ก็ทางเหนือบนดอยมันหนาวอยู่แล้ว เอาเอาเอาเคลียร์มาเคลียร์เรื่องก่อน แต่ตอนนี้หนาวแล้วล่ะบนดอย
ทำไมฝนถึงไม่บอกก่อนบอกมาทำไมถึงไม่รู้
เราก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย ตกหนัก ไม่ แบบมรสุม มากระทันหันเขา ตกหนักด้วยนะเป็นเปี้ยงเลย อะ โอ้ คุณแม่หนูมาหนู มาจากเกาหลีคือลบเก้าใช่มาถึงวันเสาร์ คืนวันพฤหัส ค่ะแล้วพอมาถึง ฝน
หนาวมากคุณแม่ ตกใจมาก ไม่ขนาดนั้นนะ เธออยู่ไหน
มาจากเกาหลีหนาวมาก ลบเก้าคุณแม่ อ๋อเกาหลี
ฝนตกอีกต่างหากหนูเอ้า ตายแล้วตกได้ยังไงใช่ วัน วันเสาร์ที่ผ่านมาฝนตกทั้งวันและทั่วเลยด้วยใช

เขาคงแจ้งแล้วบางทีมัน อาจจะมา กระทัน หัน ใช่ แต่แต่ กรมอุตุต้องรู้ไง มันคาดไม่ ได้คาดเดา

ประชาชนเข้าใจผิดไปมาจากไหนอาจจะมีเหมือนกัน
แต่เขาไม่ได้บอกว่าอุตุพูดว่าปากสั่น
คือบอกว่าอุณหภูมิจะลด หนึ่งถึงสี่ องศา
แล้วมันก็ไปแซวว่าคุณหนาวปากสั่นแล้วมันก็แซวกันต่อว่าหัวเราะจนปากสั่น
ปรากฏว่าไม่หนาวไม่พอฝนตกด้วย
บอกว่าโดยอุณหภูมิจะค่อยลดลงซึ่งอยู่ในช่วงอากาศเย็น

หวบหาบและรวดเร็วอย่างที่เป็นข่าวลือนะคะ
ไม่ได้ลืออะไรขนาดนั้นเธอกรม อุตุ มันแซว กันไม่หรอกเขาก็เอามาแซว กัน
คือเขาแซวกันเขาคิดว่าแบบบางคนเขาเตรียมเสื้อหนาว

ทางดอยอินทนนท์ก็เลขตัวเดียวตอนเช้านะ
ก็ถ้าเกิดใครอยากหนาวปากสั่นก็เชิญขึ้นบน ดอย แล้วไปทาง โน้น
ตอนนี้ตอนนี้จังหวัดเอ่อรู้สึกประจวบกับเพชรบุรีมีมีน้ำท่วมด้วย

ไปไหนก็ดูไว้ดูไว้ซะหน่อย
แต่ถ้าไปเขาใหญ่ก็ให้กำลังใจโยโยด้วย

หน้านะคะก็มาดูชายจับงูแบบว่าทั้งที่ขา
พิการแต่เก่งมากจริง ใช่งูก็กระไรเลยพุ่งเข้ามากัดเหมือนโกรธกันมาจาก มากเลย

มีเหตุการณ์ที่เป็นคลิปวันนี้ทั้งวัน

หาผู้ชาย คนนึงเลยชาร์จเลยนะคะชาร์จเลย

มาเลยค่ะ นี่ไง มันพุ่งมาหาเขา นี่นะอัน นี้เนี่ยดูสิ
เธอแล้วมันแล้วเขาก็จับไม่ได้กระทืบหัว
เขาเก่งนะสติดี แล้วเขารู้ว่าเขาต้อง
แล้วเขาเป็นคนขาพิการเป็นคนขาเขยก

แล้วตำรวจอยู่ไหนคะคุณ ตำรวจวิ่งอยู่
เดินออกไปปล่อยข้างนอกเดินออกไปปล่อยข้างนอกเดิน ออกไปปล่อยข้างนอกอันนี้อันนี้เป็นภาพมุมหนึ่งจริงมีภาพอีกมุมหนึ่งที่งูเลื้อยเข้ามาตั้งแต่ด้านหน้านะคะค่อยๆ เลื้อย เข้ามา ใช่ แล้วก็พอ เข้ามาที่ ประตูปั๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยๆเลื้อยเลื้อยไปพอไปใกล้ๆถึง ถึงชายหนุ่มคน อาหารพอเขาเห็นปุ๊บหางตาเห็นพอเขายกโอ๊ยใช่ เ ข้ามาจากหน้าตึกมัน มันมามัน จะมาแจ้งความอะไร พุ่งหาเขา
ปุ๊บงูเลยฉกเลยไงพี่ เออนะจากกรณี อ๋อ
อยู่ที่จังหวัดแพร่ ก็มีชาวบ้านได้มาติดต่อราชการ
ในโรงพักเนี่ยนะคะจู่ก็มีงูยาวเกือบสองเมตร
ที่เราเห็นเนี่ยเลื้อยเข้ามาจากประตูเข้าเนี่ย
อี้ก็เห็นงูกำลังเลื้อยเข้ามาแล้วก็พุ่งฉกใส่ก็เลยใช้ขาเนี่ยนะคะ
เหยียบแล้วก็จับหัวงูก่อนที่จะนำไปให้พนักงานสอบสวนแล้วก็นำงูออกไปปล่อยข้างนอก
หลังจากนั้นเนี่ยก็เปิดภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
มีหลายมุมก็เป็นภาพแห่งความระทึกเลยกลายเป็นความขบขันกันเขาบอกอย่างนั้น
เพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยไม่ค่อยพบเห็นมาก่อน อย่างไรก็ตามค่ะชายใจกล้าที่จับงูแทนตำรวจนั้นน่ะนะคะ
ที่จริงแล้วขาเขาพิการข้างหนึ่งอย่างที่พี่หนูเหมียวได้บอกแต่ด้วยความตกใจไง
ลืมตัวไม่รู้อะเอาขานี่แบบเอาขาข้าง พิการเหยียบเข้าไปก่อน เลยด้วย ใช่แต่เขาเขา ใช้ขานั้น ก่อนเลย เพราะว่าด้วยความตกแต่ ใช่แต่ รู้สึกเหมือนกันว่าขานั้นเหมือนเขาเหยียบไม่ถนัด แต่ ก็ใช้ เออ
มีคนเนี่ยถามส่งคลิปมาถามกันมากมายว่าทำไมจู่จู่เนี่ย
งูถึงเลื้อยเข้ามาแล้วก็ไปพุ่งหาคนคนนี้ทั้งที่เขาก็ไม่ได้ไปทำอะไรเลย
ตอนดูคลิปก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างแม้ว่าจากคลิปเนี่ยจะไม่ค่อยชัดนัก
แต่เท่าที่ดูจากลักษณะแล้วก็ทิศทางเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นงูทางมะพร้าว
ซึ่งเป็นงูไม่มีพิษไม่ใช่งูเห่าอย่างที่หลายคนเขาพูดกันตอนแรกที่เห็นในคลิป
ปอขึ้นมาย เหมือนมันแผลพังพาน กขึ้นมาเลย
เข้ามาในโรง พักโรงพักเขาโล่งขนาด ไม่มีหนู
งมากเลยแล้วมันอาจจะมองไม่เห็นคนที่นั่งอยู่
เพราะว่าสายตาของงูเนี่ย มันไม่ค่อยชัดเจนมากนัก อ่า
เข้ามาใกล้ก็รู้ว่ามันมีคนนั่งอยู่
แล้วปรากฏว่าพอคนยกขาเขาก็อาจจะ เข้าใจว่าแบบเอ้ย อ๋อมี
จะทำร้าย เขาเขาก็เลย พุ่งตัวชาร์จเข้าไปอะไรแบบนี้ศัตรู อ๋อ
ก็คือการเคลื่อนไหวของมนุษย์เนี่ยมันทำให้กลายเป็นสิ่งเร้าที่งูเข้าใจว่า อืม
เราจะไปโจมตีเขาอะไรเป็นแบบนั้นก็เลยพุ่งเข้าฉก
เนื่องจากว่าจริงเขาบอกงูชนิดนี้เนี่ยมีพฤติกรรมการป้องกันตัวที่โหดมากค่ะ
แต่ความจริงแล้วเนี่ยมันเป็นงูที่ไม่มีอันตรายอะไรนะคะ
แถมว่าแกล้งตายได้น่าทึ่งเลยทีเดียวงูประเภทนี้มันแกล้งตาย เป็นด้วยได้ ได้

ประเภทนี้เก่งเลยงูทางมะพร้าวนี่เขาว่าอย่างนั้น
ทำไมไม่แกล้งตายล่ะลูก ปล่อยเขากระทืบ เออ แต่ว่าไม่ทัน
แต่ว่าเขาสติดีมากนะ สติ ดี มาก นะ สติคน นะคะ อุ้ยถ้า เป็น เราเราเก่ง มาก จริง สติคน สติ งูหรือสติคน อ๋อค่ะแต่ แต่ฉัน
แต่ฉันกังวลคุณตำรวจที่ไล่เขาออกไปนิดนึง ฉันอยากฉันอยากให้คุณตำรวจดูแลประชาชนมากกว่านี้ ตำรวจ
ไม่ได้งูงูเงี้ยวเขี้ยวขอไม่ได้
งูไม่เข้าใครออก ใครคุณผู้ชม ตกใจ ไม่ คุณตำรวจก็คือไม่ได้เตรียมตัวเหมือนกันคุณแม่ แต่
แต่เตรียมมือถือนะถ่ายคลิป
ตาดีเนอะเห็น เนาะ ตาดี
งูทางมะพร้าวเหรอคะ อ๋อ เออ
งูทางมะพร้าว งูทางมะพร้าว น่ารักดีตลก

อันนี้มาเรื่องของฉันก่อนสิ
ฉันตื่นเต้น เดี๋ยว
นี่เธอที่เขาเรียกว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะ

แต่ว่าอย่าเรียกเลยเขาไม่ให้เรียกก็อย่าไปเรียกเขาเลยอะไรคะ

กรมสรรพากรเนี่ยแจ้งประชาชนว่าที่ไปเข้าคิวกันยาวๆแบบว่าถล่ม

ไม่เหมือนบัตรที่ให้ซื้อของในร้านสวัสดิการแห่งรัฐ

คนที่มีบัตรนี้จะไปกดตอนไหนก็ได้
ไม่ต้องไปภายในเดือนนี้ภายในวันสองวันนี้นะฮะ
ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของผู้มีสิทธิ์ สิบเอ็ด ล้านคนคนละ ห้าร้อย บาท

แตกต่างจากวงเงินในการซื้อของในร้านสวัสดิการแห่งสวัสดิการสินค้าธงฟ้า
ที่มีวงเงิน สองร้อยถึงสามร้อย บาท
ซึ่งต้องใช้จ่ายภายในเดือนที่เขาโอนให้

ดังนั้นผู้มีสิทธิ์ไม่จำเป็นต้องถอนเงิน
ตอนนี้เรื่องเงินของขวัญห้าร้อยบาท

กว่าผู้มีสิทธิ์จะมีความจำเป็นต้องใช้

ถอนเงินจากบัตรที่ธนาคารสาขาธนาคารกรุงไทย

รวมทั้งร้านค้าเอกชนที่รับบัตรสวัสดิการนี้ด้วย

เพื่อจะตรวจสอบยอดเงินว่าเข้าหรือยังนะคะ
อย่างที่เนินมะปรางอำเภอสองพี่น้อง

ซึ่งเป็นผู้สูงอายุมากดเงินแทนเพราะ
หลายคนเนี่ยก็เลือกมากดเงินในวันที่สอง
คิดว่าคนจะไม่มากปรากฏว่าก็ยังแน่นอยู่

งั้นเราต้องประชาสัมพันธ์ให้รู้ว่าอยู่ตลอด
เขาก็ไปกดเพราะเขากลัวเดี๋ยวเปลี่ยนใจไม่ให้
ไม่ใช่ จริงๆคุณแม่ อ้าว

ที่บ้านหนูจะเรียกว่าหนูว่าอูเนาะไม่ใช่แอง จี้ เอาโอ อ่าโอ
แม่นี่เหมารถไปเลยนะลูกนะ หนูก็บอกว่า

เนี่ยแม่กันกังวลเพราะว่า

น่ะ อ๋อกลัวเขาจะริบเงินไปก่อน

จะต่างกันตรงกับเงินที่เขาโอนมา สองร้อยถึงสามร้อย บาทนั้นซื้อของ

ก็ไม่แน่เนอะ ซื้อข้าวสารซื้อของกิน

ชีก็กลัวเงินหายชีก็เลยโทรบอกให้พี่หนูอะ

ซึ่งค่าน้ำมันกับค่าเงินห้าร้อยพอดีกัน
แล้ว แต่มีนะในข่าวเขาบอกว่า
มีบางรายก็ยังไม่ได้เงินโอนเข้ามา

ใช่เหรอเขาบอกว่าจะโอนเข้ามาวันที่แปดถึงสิบธันวาก็

ไม่มีไม่มี ไอ้นี่เดี๋ยวเขาสับสน
กลัวไม่ได้ตังค์ ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องไปค่ะ

หรือสองวันที่เขาโอนมานะคะ

เต็มตัวเลยแล้วอยู่ในรถยนต์บ้างอันนี้อันนี้คือรูปจริงหรือเปล่า
คุณไปกดให้ผู้สูงอายุคนไหนไหมหรือว่าผู้ถือบัตรนี้คนอื่นหรือเปล่า
คือถ้าเป็นถ้าว่าคุณมีฐานะดีแล้วมีบัตรนี้
มันจะทำให้คนอื่นเขาเสียสิทธิ์ เออ ทำยังไงได้บัตร
คืออาจจะให้ข้อมูล ให้ข้อมูลเขาจะมีข้อมูลว่าไม่เขามี
มีเงินรายได้เท่าไหร่ ไม่มีหลักทรัพย์ไม่มีบ้าน
ไม่มีรถไม่มีอะไรอย่างเงี้เพราะอะไรที่เราต้องผ่อนรถผ่อนบ้านเนี่ย
มันจะขึ้นไปในในใน ใน ข้อมูล แต่บางคน แต่บางคนก็ไม่มี อ๋อ ก่อนหน้า นี้ก่อนหน้านี้ ให้ไปลงทะเบียน
คือหมายถึงทำการค้า แต่บางคนเขามีเขาก็ไม่เอาเลยนะคะ
เขาก็ก็ก็ไม่ถือว่าไม่ เอา ก็ไม่ รับก็ไม่รับ คือถ้าคุณมีแล้วมีมีเงินมีทองเส้นใหญ่กันเรื่องทำอย่างเงี้ย
คุณไม่เห็นใจคนที่เขาต้องใช้บ้างเหรอ ใช่ แต่บางคนก็ไม่มีจริงๆคุณแม่ ไม่เป็นไร เขาอาจเขาอาจจะเบิกแล้วเอาไปทำบุญก็ได้
แล้วเห็นหน้าด้วยอะเดี๋ยวเขาก็ตามได้เออฉันจู้เนี่ยอยู่ในในออนไลน์เนี่ยเต็มเลย
มาข่าวสุดท้ายดีกว่า ไปเที่ยวอียิปต์ อะไรไม่ใช่ของวันนี้ของช่วงนี้ใช่ไหม
ช่วงนี้ค่ะ ฉันก็ตกใจเอ๊ะจะหมดแล้ว ไปเที่ยวอียิปต์แป๊บหนึ่งนะคะ
แต่เป็นข่าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะใช่ค่ะเขาบอกว่าโซเชียลอียิปต์เดือดนะคะ
เพราะว่าช่างภาพนุษย์คนหนึ่งเนี่ยไปเอาภาพไปโพสต์เนี่ยเนี่ยน่าเกลียดจังเลย
โอ้ตายแล้ว บน เออเนี่ยแล้วที่ไหนรู้ไหมพี่เหมียว บนพีระมิดค่ะ
พีระมิดกิซ่า นะคะ ใช่ โอ้มันปีนขึ้นไปจน top เลยนั่นน่ะใช่ไหมเพราะเห็น เพราะเห็นยอดของอีกอีกอีกพีระมิด หนึ่งอะ อีกพีระมิดหนึ่ง ทำได้ไงเนี่ยอามาต้องใส่แว่นอ่านกันเลยทีเดียวนะคะข่าวแบบนี้ อันตราย นายอันเดรียสเร็วจัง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
คลิปนี้เนี่ยไม่ธรรมดาตรงที่ว่าตอนท้ายคลิปเนี่ยจะเห็นภาพผู้หญิงคนดังกล่าวถอดเสื้อเปลือยหน้าอกแล้วก็หันหลังให้กล้องด้วยนะคะ
ช่างภาพรายนี้ก็บอกว่าเมื่อประมาณปลายเดือน พฤ ศจิกาพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ เพื่อนผม กับผมเนี่ยดูสิเขาก็พูดแบบไม่อายนะดูภูมิใจนะนี่ภาพ เคลื่อนไหวอ่าเปลี่ยนขึ้นมา ว่า
เขาบอกผมกับเพื่อนเนี่ยปีนขึ้นไปบนพีระมิดนะคะแล้วก็เอ่อตอนนี้กำลังเห็นว่าตอนที่เข้าไปไม่มีคนคนเห็นเขา
เขาก็เลยจัดการถ่ายคลิปเอ่อเข้าไป แต่ตอนแอบเข้าไปแอบยังไงเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้ถ่ายไว้
เพราะเขาต้องใช้อาศัยแบบว่าไม่ให้แบบเขาเรียกลักลอบเข้าไปนะคะ แล้วก็ตอนนั้นก็ขึ้นไปถ่ายรูปแบบที่เห็นนี่แหละค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยพอโพสต์ไปแล้วเนี่ยตัวเองก็ไม่ได้รู้สึกว่าผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จนชาวชาวอียิปต์เองเนี่ยที่เห็นเนี่ยนะคะตอนนี้ก็เลยกระหน่ำว่าบางคนก็แช่งบอกว่าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย จัดการเขา
บางคนก็บอกว่าขอให้เอ่อสองคนเนี่ยติดคุกเร็วๆนะคะแล้วก็อีกเจ้าหน้าที่ตำรวจก็กำลังสืบสวนกันอย่างหนักว่าจะเอาผิดเขายังไงนะคะ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาบอกว่าคดีนี้เนี่ยอาจจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นกฎหมายละเมิดศีลธรรมสาธารณะของประเทศ
โอ้โหอาจจะเรื่องใหญ่เลยนะตรงนั้นด้วยอะมีด้วยนะคะ ละเมิด ละเมิด เป็นโบราณสถานไป ไปเปลือยกายแล้ว ทำท่าแบบนี้นี่ เป็น ที่ที่เคารพ
คือเขาไม่ได้รู้สึกไงคือเขาอาจจะไม่ได้ศรัทธาแบบเนี้ยค่ะ
ด้วยการะเทศะยังไม่ต้องพูดเรื่องกฎหมายหรืออะไรนะสามัญสำนึกการะเทศะแค่นี้ก็

แล้วก็เห็น background เป็น เป็น เป็นพีระมิดอีกอีกอีกหนึ่งเขาตั้งใจขึ้น ไปถ่าย ใช่ ค่ะ เนี่ยก็เลย
เนี่ยแหละค่ะก็เลยทำให้ทราบว่ามีกฎหมายนี้ด้วยนั่นก็คือละเมิดกฎหมายศีลธรรมสาธารณะ ระหว่างประเทศ นี่แหละ
ดังสมใจแล้วจะได้ติดคุกด้วย
ติดแน่ ใช่แต่ว่าติดคุกแล้วแบบรุนแรงแค่ไหนอะ ฉันก็ตามอ่านอยู่ เคยอ่านคำสาปฟาโรห์คุณแม่ แล้วแต่ประเทศนะคะ แต่หนูว่าของประเทศนี้น่าจะหนักอยู่ ตั้งแต่ลูก
โอเคนานมาก เอ้าช่วงหน้าค่ะ
ตายแล้ว เขาแซวกันขำๆน่ารักน่ารักเดี๋ยวลองมาฟังค่ะ ขอ ขอด้วยได้ไหม

เอามาที่ข่าวคุณเวียคุณเบลล่านะคะ คุณเบลล่าก็หยอดหนักต่อหน้าคุณเวียเลยบอกของเรื่องของขวัญวันเกิดเพราะว่าช่วงนี้กำลังจะใกล้วันเกิดคุณเบลล่าแล้วนะคะ ก็เรียกว่าออกปากก็เป็นคู่ที่ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ แต่หาก ได้พูดถึงกันหรือว่าลงรูปคู่กันทีไรเนี่ยนะคะก็ทำเอาบรรดาคนโสดทั้งหลายเนี่ยแอบอิจฉากันเป็นแถวๆเลยนั่นแหละสำหรับคู่เดี๋ยว มา รักข้ามช่องอย่างคุณเวียศุกล
ทั้งคู่ก็แลกดอกไม้แล้วก็ในภาพก็จะมี

จนหลายคนแอบสงสัยไม่ได้ว่าเอ๊ะ
ที่ให้กันเนี่ยมันมีวันอะไรที่เป็นวันพิเศษหรือเปล่า
ก็เลยไปถามสัมภาษณ์พร้อมกันเลยค่ะสัมภาษณ์คู่เลย
เห็นลูกโป่งกับดอกไม้เนี่ย มันเนื่องในวันอะไรแปล ว่า
คุณเมียก็บอกเนื่องในวันปีใหม่
คริสต์มัสอะไรอย่างนี้ครับยังไม่ถึงเลยนะพี่เวีย

พี่เวียเนี่ย นักข่าวก็เลยไปแซวฉลองล่วงหน้าเหรออย่างงี้ไง น่ารักชอบ
คุณเบลล่าบอกว่าไม่ค่ะเห็นว่าใกล้เทศกาลแล้ว
ก็เลยคุยกันว่าเรามาแลกของเล่นๆกันไหม
ที่เลือกลูกโป่งให้เนี่ยก็เพราะว่าพี่เขาเนี่ยชอบลูกโป่ง
แล้วก็เป็นลูกโป่งสไมลี่ที่เห็นแล้วมันมันจะได้ยิ้มยิ้ม
คุณเวียบอกว่าผมให้ดอกไม้เพราะว่าเขาชอบดอกไม้ครับ
เบลล่าก็เลยบอกว่าของมีเยอะแล้วช่วงนี้ยังไม่อยากได้ของ
มีโมเมนต์หวานแบบนี้บ่อยไหมนักข่าวไปถาม

คุณเวียบอกครับเป็นแบบเรื่อยครับ
ถ้ามีเวลาว่างจากการทำงานก็มาทานข้าวด้วยกันบ้าง
แล้วก็ซื้อของให้กันบ้างมันเป็นเรื่องปกติ
ไม่ได้ตลอดเวลาก็จะให้โอกาสเขาทำงานเต็มที่

คนมองว่าเป็นวันพิเศษถือว่าเป็นแบบว่าโมเมนต์

คุณเวียบอกจริงก็ไม่ถึงขั้นนั้นน่ะเนาะ

ผมก็ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะซื้ออะไรให้
เบลล่าเลยบอกอยากได้อะไรเป็นพิเศษไหม

คุณเวลล่าตอบมาเลยบอกว่ารถคันหนึ่ง เอาแต่

หรือว่าเอาเลขทะเบียนได้ไหมคะ

ล้อเล่นนะคะไม่ได้อยากได้อะไรหรอกนะคะ

ข่าวใช่ไหม อะ ฉันอยากได้เอง

อยากได้รถที่เราถือดอกไม้ถ่ายรูปด้วยไหม
วันนั้นก็มีคนถามว่ารถที่แบบคุณเบล ล่ายืน พิงอยู่เออรถใคร

เบลล่าบอกอ๋อนั่นน่ะรถพี่เขา

ได้เล็งไว้ไหมว่าจะซื้ออะไรให้เบลล่า

พี่เวียก็เลยบอกว่าเดี๋ยวก็รอถามอีกที

เอามาให้ฉันกระบะฉันก็เอาแล้ว ใจเย็นๆ

พี่เขาไม่ได้ให้พี่
เดี๋ยวก็วันเกิดฉันแล้วจะใกล้วันเกิดฉัน แล้ว อ๋อเห รอ

เจอที่ไหน คุณแม่ ที่กอง ถ่ายใช่ ก็ไปเห็นไหมเจอที่กอง ละคร ไปเยี่ยม ชมไปเยี่ยม

พี่เวียเขาก็ชัดเจน ตัวจริงเขาหวานไหมคุณแม่เราเจอ น่ารัก เขาไม่ได้

แล้วนั่นแค่ก็มานั่งกินด้วย เขาก็

ไม่ไม่ปกติเขาจะยิ้มแล้วเรียกกินข้าวเรียกอะไรอย่างเงี้ยคือ
เรารอจะให้เขามีอะไรมันจะได้มามาไม่มี นี่ไงพี่เหมียวอะเงียบๆแบบนี้นะ อืม ฉันก็อยากว่า เออกะว่ามันจะ มีอะไรไหมหรือว่าไม่มีก็เนี่ยแล้วเดี๋ยวเขาชอบถ่ายรูปเวลาก็ถ่ายละคร

ละครมึง เดี๋ยวพุ่มกับฉีด เป็นหนูที่เดิน พี่เหมียวคะนอกจากพี่เหมียว
นี้เอ่ยมีไหมพี่เกรซแวะมาไหม

เราเราถ่ายผู้บ่าวอินดี้ยาหยีอินเตอร์
กับ พี่ เวียนะ ก็ไม่เห็นเขาโทรศัพท์หาเบลล่าเลยอะพี่เวี ย พี่เวียเหมือนกัน

พี่ระวังนะวันหลังไม่มีใครอยากทำงานกับเราแล้ว

เปล่าวะ อะไรอย่าง เงี้ย แกแบบดูว่าคุยกับน้องไหม

กับอนันดา แล้วก็พูดถึงข่าวเขา

เขาบอกว่าซันนี่บอกว่าดูข่าวอยู่นะ
มดดำอะรางวัลออสการ์ก็ไม่พอสำหรับนางเล็ก
นางแสดงละครเก่งจะตายพี่หนุ่มปรบมือให้เลย

น่าจะทำรางวัลให้นะ รางวัลนกสองหัวลิ้นสองแฉกดีเด่น ได้แก่ โอ้โห แต่เขา

ขนสีชมพูมันเข้าตา อะต่อ ใช่คุณ แม่ อ๋อแต่คุณแม่มดดำเป็นคนน่ารักจริงๆ เป็น คนจริงใจ ถูกต้อง เขาโอ้ เขาให้ให้พันให้ร้อยได้เลย เออ ถ้าถ้า เออ จริงๆ แต่ถ้าเกิด คนแบบกับพวกเราเนี่ยเขาไม่ค่อยให้หรอกเพราะหนูเป็นตุ๊ดนะคุณแม่ผู้ชายเนี่ยเขาโอ้ โอ้ย มดดำดีใช่ พี่มดเขาเป็นคนจริงใจ จริงใจเขาจริงใจค่ะไม่มีอะไรหรอก ชัดเจนถ้าแบบว่า จริงใจ รักนะเต็มที่เขาเต็มที่เต็มที่กับคนอื่นจริง
ให้บ้านก็ให้ โอ้ให้บ้านเลยค่ะ ให้บ้านเลยเหรอ เอาเครื่องชงกาแฟมาให้กองถ่ายนี่มาให้ฉันไง เออมดดำใจ
ไหนวะเนี่ย พี่มดดำใจดีจริงๆเขาเป็นคนใจดีเขาเป็นคนน่ารัก น้องนิโคลีนดีกว่า เอาบิ๊กเมาน์เทนก่อนนะ เออ
หนุ่มกะลาที่บอกว่าเอาเพลงของลาบานูนมาร้องแล้วเขาฟ้องกัน
เจ้าของลิขสิทธิ์คือไม่ใช่วงรามนูลฟ้องนะฮะ
คือตอนนี้นะคะนายบุญธรรมเพชรนาฏเนี่ย
พร้อมกับเจ้าหน้าที่บริษัทนำหมายจับจากศาลจังหวัดชุมพร
ที่ออกวันที่เจ็ดธันวาหกหนึ่งนะคะ
ไปพบกับท่านผู้กำกับการสภ.ปากช่อง
เพื่อขอให้จับกลุ่มนายนภสินแสงสุวรรณ

ผู้ต้องหาคดีละเมิดสิทธิ์เนี่ย

คดีนี้มาจากคุณหนุ่มกะลานำเพลงยาม

งานกาชาดไม่ได้ ตังค์เปล่าวะ เออ ใช่ไหม ปีที่แล้ว ครับไป ช่วยเนาะ

มาพูดคุยตกลงกันแต่คุณหนุ่มเนี่ยไม่มา
บริษัทจึงจำเป็นต้องดำเนินคดีให้ถึง ที่สุด อืม
ปรากฏว่าคนก็เยอะเบียดไปแขวดแขวดแปบแปบ
กว่าจะถึงเวทีคุณหนุ่มกะลาก็ออกไปแล้ว

กว่าจะเข้าไปถึงด้วยคนเยอะแล้วก็ฝนตกด้วยค่ะวันที่
ดอะแปด เก้าเนี่ย นี่แหละ เออเรื่องนี้มันก็ลักลั่นอยู่นะสำหรับพี่นะ
หมายแล้วเนี่ยมันไม่มี พี่ น้องไม่มีอารมณ์อร่วยดู วุ่นวายเนาะ
ไม่มีแบบร้องด้วยความสุขร้องการกุศล
ร้องแล้วไม่ได้เงินตอบแทนแต่ ถ้าร้องขึ้นมาแล้วไม่ได้ขอเขาไม่อนุญาต เนี่ย เออมันไม่หนุกเลยอะ จ้า เป็น เรื่องเป็นราว
ตอนนี้เหมือนกับร้องในละครต้องนับไง แต่กว่าจะเดินไปจับได้บนเวทีบิ๊กเมาน์เทนใหญ่อะแต่
ทันได้ไงล่ะ หมายถึงว่าใน ในแง่ของการร้องเพลงบางทีเราไม่ได้ร้องแล้วได้ คาหนังคาเขา
เงินเปล่าวะร้องในละครหรือว่าเออหรือว่า ร้องในในงานแบบการกุศลเอองานอะไรพวก เนี้ย ร้องเล่นๆน่ะแล้ว เออไม่รู้หรอกเออพอเป็น อย่างงานกาชาดก็ไป ช่วยเข้าใจ อันเนี้ย ก็เขาก็ถือว่าเขาแต่งไง ทรัพย์สินทางปัญญา เขาขนาดนักร้องที่ร้องเพลงนั้นยังร้องไม่ได้เลย บางที ยังไงเพราะ กฎหมาย เขาก็ต้อง ใช่
กฎหมายเนี่ยมันมีความน่ากลัวมีความศัตรูกันมีความแบบไม่ยอมกันอะ
จริงแล้วเรื่องเพลงมันเป็นเรื่องสวยงามนะเป็นเรื่องฟังแล้วมีความสุขนะ
สมมุติถ้าเกิดเป็นหนูเอาแบบชื่อคุณแม่ผัดไทยไปหากินได้ไหม

มันเอาจริง นะระวัง เปลี่ยน ชื่อเป็นแองจี้ดีดีดีดี

พี่ผัดไทยเขาเป็นอย่างนี้นะคะเขารับงานแล้วเขาชอบไม่ไป
เป็นข่าวอีกเป็นข่าวอีกเนี่ยกลายเป็นข่าวนะอยากทำอยากทำ
คุณแม่ก็จะดังไง แล้วคน แล้วคนก็จะไม่ได้ตามจากคุณแม่ตามคอนเสิร์ตต่ เออเอาไหมคุณ แม่เอาไหม
ก็ ดีนะ มากัดแอง จี้ ดีกว่า ไอ้งูที่ไปกัดพี่คนนั้นโรงพักอะนะ เออ กัดตรงนี้บ้างดีกว่า

ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะสำหรับคนที่ตอบคำถามมาว่าน้องชุดชุดน้องแองจี้ชุดอะไรเอ่ยแล้วก็ ต่างๆ นานาคือ เยอะมากคุณ แม่ สุสวิงลิงโก้อีโต้บัม ส่ง เยอะมา
แต่พอดีทุกคนลืมบอกไปครับว่าส่งเบอร์โทรไปด้วยนะครับติดต่อกลับ

เอ้าส่งกันมาต้องเยอะ ติดต่อไปทางไลน์กลับไปได้ไหมอะ ค่ะได้
แต่ตอนนี้ ใครไหวตัวทันส่งเบอร์โทรมาด้วยนะคะเดี๋ยวได้ ติดต่อได้ง่าย ขึ้น เราเรามี

หรือส่งเบอร์เลยเพราะว่าเบอร์เราไม่ขึ้นอยู่แล้วแต่เราจะเก็บ record ไว้

เด็กหลงแสงสีในเวกัสแจ่มจลัดไปทุกที่ทุเรียนหนามชมพูกีฬาสีสุดสวิงลิงโก้อีโต้

มากเลยนะคะ คนละ

เอาเซผัดไทย ดูข่าวนี้ดีกว่าอยากรู้ข่าวนี้

แต่หนูว่าแบบแหมงานใหญ่โตขนาดนั้นคนไม่
เดี๋ยวมาดูว่าคุณเอสุภาชัยซึ่งบอกว่าเป็นเทพของคุณอ้ำหมายถึงว่าเป็นคน

ใช่แต่คนไหนถ้า เกิดเขายอมให้เข้ามา แสดงว่าคนนั้นดีจริง พี่เอไม่ว่า
ถ้างั้นเดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังกันว่ายังไงนะระหว่างไฮโซโพกกับคุณอ้ำเนี่ย

คุณแอนจี้แม้ว่าจะตัวไม่อยู่แต่ก็ติดตามเรื่องนี้
วันนี้เรามาเสนอ คือความคืบหน้าของซุปตาอ้ำครับผม สารพัด

คุณเอซึ่งเป็นคนที่กีดกันคนที่คุณเอเห็นว่าไม่เหมาะสม

ก็ประกาศออกมาว่าคนนี้น่าสนใจนะฮะ
มาดูกันไฮโซโพกเนี่ยเป็นไฮโซโพกหรือพกนะฮะ
ประธานวงเขาบอกว่าอ้ำเขาบอกเป็นเพียงเพื่อนกัน
เนี่ยก็ต้อง พูดอย่างนี้แหละแต่ดูจากการกระทำแล้อืม
เหมือนกับว่ามันตรงข้ามนะคะคุณขามาเนี่ย
แล้วก็มีภาพไฮโซโพกร่วมกันนะคะคุณเอของแท้ต้องคอเอียงนะคะ
เฟรมเนี่ยนะฮะอยู่ข้างอยู่ในแก๊งของคุณอ้ำตลอดตลอด
ยิ่งล่าสุดงานเลี้ยงปาร์ตี้วันเกิดคุณอ้ำเนี่ยร้องเพลงด้วย
เห็นแล้วรู้สึกถึงความหวานมันลอย ลอดออก เออ
ใช่ ชื่อนี้เป็นความรัก

ให้แล้วก็แบบว่ามีทอมมาร้องเพลงให้อะไรอย่างนี้

ก็เนี่ยร้องเพลงมืออาชีพมากเลยเนาะ
คือทั้งท่าการจับไมค์กัน
แบบยิงหัวงุ้นงิ้งงั้นชายนันทวีป

เห็นไหมจับ มือเข้ามาคุณแม่เห็นไหมจับกันขนาดนั้น อืม
ก็ตบมือกันว่าจับมือกันเข้ามาแล้วก็เซอร์

ไหนอะตาไม่ดีหรือว่ากล้องมันขยาย

ไม่ใช่ ฉันจะเป็นล มใช่ไหมไม่ใช่steady นู่นนู่นนู่นนู่นตอนนี้นี่จับมือกันเข้ามานี่ไง
ก็ตกใจว่าแล้วก็ถอยหลังกลับไป
นี่ไฮโซโพกก็เดินกลับเข้ามาหลังกล้อง

คิดว่าจะมากินข้าวกันไม่กี่คน ใช่ ค่ะ เซอร์ไพรส์ ใช่คุณ แม่
เพื่อนมาเต็ม ก่อนที่คุณอ้ำเขาจะอัปเดตนะฮะ
อัปเดตอะไรก็ตามตอนนี้คุณเอสุภาชัยไอสุภเชก็เอ่ยปากชม
คุณพกว่าเป็นคนดีน่ารักเป็นผู้ใหญ่

เมื่อก่อนนี้สามารถบอกใครจะมาจีบต้องผ่านคุณเอใช่ไหมคะ

ใครก็ตามที่ดีนะเข้ามาแล้วทำให้คุณอ้ำมีความสุขได้เนี่ย
จะเป็นใครก็ไม่กล้าตอบเป็นคุณพกหรือเปล่า

ขอให้สาวอ้ำเป็น คนตอบ เอง ตลกพี่เอ อะ

อ่านี่คุณพกเขาก็ลคนที่พกคุณพก

คุณแม่ดูคนนี้ทุกที
เขาขอบคุณคนที่ทำให้ให้ให้งานนี้มัน เป็นความลับ เกิดขึ้นไง

ก็คือเราจะคล้ายว่าความลับก็จะหลุดออกมา

แต่อันนี้คือดูพี่อ้ำเขาก็รู้สึกจะแบบ

ดูแบบก็ดูไม่ได้ปิดอะไรอะ
คือ มันมีสอง อย่างคือไม่ได้คิดอะไรเลยไม่ปิดกับ มั่นใจแล้ว อ๋อเหรอเหรอเหรอ เขาอาจจะไม่อ่าไม่ไม่คุณแม่ เพราะว่าเพราะว่าเขาก็ จาก symbolic นี้ต้องคิดแหละเหรอ หรอ
ไม่ใช่เออดูดู ดู body language ไม่เพราะว่าเมื่อก่อนเขาเป็นเพื่อนกันก่อนไง

ตูมเจ้าหญิงแห่งวงการตีสนิทด้วยนะคะ

ตอนแรกเมื่อก่อนอะคนก็ไปจับสังเกตเขาว่าเป็นแฟนกันหรือเปล่า
อะไรเงี้ยคือเขาบอกเขาไม่ได้เป็นกันเขาเป็นเพื่อนกันมาก่อน

หนูก็ไม่อยากจะพูดเลยเยอะแต่หนูก็ไปสืบมาหมดแล้วคุณแม่ คุณไป
แองจี้ออนไลน์เช็คข่าวตลอด ไม่มี เดี๋ยวพรุ่งนี้

ไทยเป็นเจ้าภาพนะต้องช่วยกัน เชียร์นิด นึง ค่ะอ่างั้นวันนี้